จะมาวิเคราะห์เรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
อย่างที่คุณอริยาบอกว่าถึงทางสองแพร่ง
กราฟของผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้นแบบสูงชัน
หรือจะเป็นแนวราบแบบที่ญี่ปุ่นฮ่องกงเขาเคยทำได้นะฮะ
คุณผู้ชมติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ

คุณบุ๊คฮะสวัสดีคุณน้ำแข็งครับ
ขอเริ่มต้นด้วยตัวเลขในบ้านเรา
ที่คุณหมอทวีสินแถลงไปเมื่อสักครู่

ตกลงว่ายอดติดเชื้อรวมเนี่ยแปดร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเห็นกราฟในจอจะได้เห็นชัดขึ้น
พักอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกราย
รายนี้มีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ด้วยสี่ราย
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย วันนี้ กลายเป็นสี่รายแล้วนะครับ
ยอดสะสมเนี่ยบอกอีกทีหนึ่งแปดร้อยยี่สิบเจ็ดราย

ตัวเลขการประเมินจากหมอ
หมอพูดตรงกันหมดว่าเรามาถึงจุดที่เชื้อมันแพร่ในวงกว้างแล้ว
ทฤษฎีบางตัวเลขบอกว่า
คนจะติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นวันละ

แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย

ถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเลขคนติดเชื้อ
จะเพิ่มพรวดพลาดขึ้นมายังไง
คุณหมอเขาทำกราฟิก
คำนวณออกมาให้เห็นว่า
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
เรายังใช้ชีวิตกันอยู่เหมือนเดิม
ทำอะไรแบบเดิม
ยังออกนอกบ้านกันอยู่เหมือนเดิม
ตัวเลขมันจะเป็นยังไง

ถ้าเราให้ความร่วมมือ

ถ้าจำเป็นออกไปรักษาระยะห่าง

เอาดูตัวเลขในจอนี้ก่อน
ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดิม
จากนี้ไปภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
เขาคำนวณว่าจะได้เห็น
ตัวเลขคนติดเชื้อ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย
แต่ถ้าเราร่วมมือกัน

เก็บตัวกักตัวอยู่ในบ้าน

มันจะเหลือประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ราย
เท่านั้นเองเห็นไหมฮะ
ทีนี้ถ้าเรายังทำตัวกันแบบเดิม
จะมีคนที่จะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย

ตัวเลขมันจะเป็นถึง ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า

ถ้าร่วมมือกันไม่ออกไปไหนกักตัวอยู่กับบ้าน
จาก ห้าหมื่นสองพัน จะเป็นตัวเลข สามพันหกร้อยสี่สิบ เท่านั้น
ทีนี้ถ้าทำกันอยู่อย่างเดิม

ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
แต่ถ้าช่วยกันระมัดระวังตัวไม่ออกจากบ้าน
จากหนึ่งหมื่นเจ็ดจะเหลือ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถ้าใช้ชีวิตกันแบบเดิม

ตัวเลขคนเสียชีวิตเป็นไปได้ว่าจะถึงเจ็ดพัน

ถ้าเราให้ความร่วมมือกันจะเหลือ

นี่คือตัวเลขเปรียบเทียบ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างการให้ความร่วมมือกับไม่ให้ความร่วมมือ
มันจะทำให้เราต้องตั้งหลักคิดว่า
แล้วเราจะเอาเตียงที่ไหนมารองรับ
เพราะระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลเตียงเราไม่ได้เตรียมไว้รองรับสถานการณ์แบบนี้
แล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นเหมือนอิตาลีเหมือนยุโรป
คือปล่อยให้คนที่ช่วยไม่ไหวตายไปต่อหน้าต่อตา
ฉะนั้นนี่คือทางสองแพร่งที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่ว่า
เราจะไปถึงจุดนั้น หรือเราจะอยู่ในจุดที่ควบคุมได้
อันนี้คือโจทย์ใหญ่ ว่า ถ้าเราควบคุมได้
ถ้าเราควบคุมไม่ได้มันจะเป็นเหมือนอิตาลีเหมือนเยอรมัน
เหมือนในยุโรปหลายประเทศ หรือเราจะควบคุมได้
ก็มีโมเดลให้เห็นว่าญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์
ตอนแรกแรกเขาก็ติดกันเยอะแยะ พอเขาควบคุมได้ตัวเลขก็ลดลง
ฉะนั้นเราจะถึงทางสองแพร่งว่าเราจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับ
หนึ่งรัฐบาล สองประชาชน
รัฐบาลต้องออกมาตรการเข้ม
ประชาชนต้องให้ความร่วมมือกับมาตรการ
คุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานนี้ก็เจอกันท่านบอกว่าในทางยุโรปเนี่ย
มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเช่นอิตาลีอเมริกาอังกฤษ
แต่ในขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน สิงคโปร์
มีจำนวนผู้ป่วยมากแต่สุดท้าย ถูกแบนออกไปและพบผู้ป่วยน้อยลง
ฉะนั้นนี่คือตัวอย่างเปรียบเทียบว่า
เราจะเราจะให้ประเทศไทยเราเดินไปสู่จุดไหน
คำตอบอยู่ที่ประชาชนครับ

วันนี้หลังประชุมคอลโลมอเสร็จ
เราจะได้รู้ว่าจะมีมาตรการเข้มอะไรออกมาเพิ่มเติมไหม
ถ้าเข้มจะเข้มระดับไหน
แต่ว่าเรื่องนี้เข้มยังไงก็สู้จิตสำนึกประชาชนไม่ได้หรอก
ถ้าประชาชนไม่มีจิตสำนึกมาตรการใดที่ออกมาก็เอาไม่อยู่
เราจะไปเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนไปคอยควบคุมคอยไล่จับผู้ฝ่าฝืนได้หวาดไหว
ฉะนั้นตัวแปรอยู่ที่ประชาชน

ภาครัฐต้องเร่งหามาตรการเยียวยาชดเชยรายได้ของคนที่เป็นลูกจ้าง

ให้เขาได้มีอยู่มีกินในช่วงเวลานี้

แต่ถ้าเขาไม่มีเงินติดตัวเขาจะอยู่จะกินกันยังไงครับ

ประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันที่เป็นแบบอย่างว่าเขาคุมได้
เพราะเขาใช้มาตรการเข้ม
แล้วมาตรฐานรายได้ของเขาเนี่ยสูงกว่าเรา

ชัดเจนเขาก็ไม่ไปไหน
ของเราที่กระเจิดกระเจิงออกต่างจังหวัดเพราะอยู่ว่าอยู่กรุงเทพ

บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อค่ารถต้องเดินทาง

คือพูดง่ายเนี่ยเขาคิดว่า

ฉะนั้นขีดเส้นใต้อีกทีนึงว่า
รัฐบาลต้องเร่งทุ่มเงินลงมา
เยียวยาชดเชยให้อยู่กับบ้านได้
แล้วก็ให้ทำให้เร็วครับ

ไปถึงอาทิตย์หน้าก็ยิ่งไม่ไหว

น่าจะทำได้ภายในสัปดาห์นี้

อีกเรื่องหนึ่งครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งฮะ
ได้เห็นภาพจิตอาสา

เราเคยมีจิตอาสาแบบนี้

เราเคยมีจิตอาสาแบบนี้

คราวนี้เราได้เห็นจิตอาสาอีกทีหนึ่ง

ไปให้คนบุคลากรทางการแพทย์
ไปให้คนที่เขาไม่มีเวลา

อันนี้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ

ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของคนไทยนะ
ช่วงนี้ต้องผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับอาจารย์